เอ้าไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

สังขทานผีสังขทาน
ผีสังขทานแล้วกันก่อนอันนี้มีผีสิงลำไส้ก็ว่าแปลกแล้ว

แต่เข้าแล้วบอกว่าอยากได้สังขทาน

ห่วงมากเลยเนี่ยลองดูคลิปนี้นะคะ

อยากได้สังกฐานไปสิ่งสังกฐานก็คงไม่มีใครเดือดร้อนนะ

คนในครอบครัวกำลังช่วยกันจับตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งอยู่ขอบสระในบ้านที่ภูวิลล่าพัทยาชนบุรี
ผู้หญิงก็ส่งเสียงกรีดร้องเป็นระยะระยะบอกกูไม่กลัว
กระทั่งทุกคนอุ้มผู้หญิงคนนี้เข้าไปในบ้าน
จับตัวเลยจับแขนจับขาไว้เลยนะ
แล้วเอาสร้อยพระมาคล้องคอแล้วเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กดที่หน้าผาก

เหมือนจังหวะไล่ผีนี่กดอย่างนี้เลยกดอย่างนี้เลย
นี่ แล้วเปิดบทสวดให้ฟังด้วย แต่ก็ไม่สงบลง
แล้วผีก็พูดขึ้นมาบอกว่า ทำสังขทานให้หน่อย แล้วออก

ไป ทีนี้ครอบครัวกังวลแล้ว
กังวลเลยว่ามันยังไงมันมีอะไรมาสิงร่างมันคือผีที่ไหนแบบไหนอะ

กังวลเรื่องผีก่อนสังขทานทำเมื่อไหร่ก็ได้แต่ผีเนี่ยมาจากไหนก่อนอ่า
ก่อนหมอปลาจะไปถึงเป็นธรรมเนียมยังไงหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ

ตินี่ไม่มีน้ำใจเลยแทนที่จะซื้อสังขทานไปอะไรให้เขาบ้าง
เขาเป็นห่วงรีบร้อนลงไปดูก่อน
พี่ติลงพื้นที่ไปก่อนเลยอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะซอยโชคชัยยี่สิบ
ไปเจอกับพี่ผู้หญิงที่ถูกผีสิง
คือเธออายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะนี่เธอนั่งอยู่หน้าบ้าน
เธอเล่าเลยบอกว่าจริงก่อนหน้านี้เธอไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะ

จนกระทั่งสามีตายเธอก็กลับมาอยู่ที่ไทยได้หนึ่งเดือน
เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองเธอกับครอบครัวเนี่ยไปพักที่ภูวิลล่าในเมืองพัทยาที่ชลบุรี
ซึ่งที่ภูวิลล่านี้เขามีกฎนะคะพี่อุ๋ย หลังสี่ทุ่มห้ามส่งเสียงดัง

เธอก็นั่งสังสรรค์ดื่มกินกันจนเกือบจะสี่ทุ่มอยู่แล้ว
เจ้าของเขาก็โทรมาบอกว่าเอาคุณปิดเพลงหน่อยมันจะสี่ทุ่มแล้วห้ามส่งเสียงดัง
แล้วคุณก็ย้ายไปนั่งสังสรรค์ต่อในบ้านนะ
กับญาติก็ปิดเพลงให้แต่ไม่ได้ย้ายเข้าไปในบ้าน
ก็เหมือนกับยังนั่งสังสรรค์กันอยู่ข้างนอกอะค่ะ
แล้วอยู่เที่ยงคืนเธอรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งชนไหล่เธอ

ผีโรงเรียนก็บอกว่ามีเด็กมาสะกิดไหล่นะ

เห็นเงามืดผู้ชายมายืนอยู่ด้านหลัง
แล้วมีมือปริศนามาขยุ่มที่ขาด้วย
เธอบอกอุ้ยสติหลุดเลยตอนนั้นตกใจมาก
ตอนนั้นเธอบอกรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างก็พยายามจะบังคับ

ญาติและน้องเนี่ยเอาพระมาคล้องคอแล้วผีก็ออกไป

ไม่รู้ว่าอาจจะเคยข้ามมาฝั่งไทยหรือเปล่าก็เลยพูดไทยได้

อยากได้สังขทานอยากเอาตัวไปอยู่ด้วย

วันรุ่งขึ้นทุกคนเก็บข้าวของไปถวายสังขทานเลยค่ะพี่อุ๋ย อ่า
เหมือนมีดวงวิญญาณมารอรับอยู่ข้าง
ก็ทำตามที่ผีขอแล้วเนาะถวายสังขทานให้แล้ว
ปรากฏกลับมาถึงบ้านผีเข้าอีกแล้วอะ

ญาติพี่น้องก็ช่วยกันจับตัวอีกหาทางไล่ผีอีก

เนี่ยไม่สบายใจแล้วเลยบอกอยากให้หมอปลา

สำหรับใครที่สงสัยเธอขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะ

เธอไม่ได้เสพยาเสพติดและไม่ได้มีเรื่องเครียด
เบี้ยแก้อะไรให้ค่ะเขามาจี้ที่หัว

จิตมันหลุดไปแล้วไม่รู้ตัวแล้วนี่ไม่รู้เลยอะค่ะ ไม่ เสียงมันมากระซิบเข้าที่หู
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลยบอกจะเข้ากับ กรี๊ดค่ะ

ทีนี้ระหว่างที่พี่ติกำลังนั่งสอบถาม
ข้อมูลกับพี่ผู้หญิงคนนี้อยู่ค่ะพี่ติก็สังเกตเห็นว่าอะ
เห็นพี่เขาใส่สร้อยพระและท้าเวสุวรรณ ก็เขาได้ยินว่าอ๋อ อะแล้วทำไม
พี่น้องน้องยายาเอาพระมาคล้องให้พี่ติเลยบอกพี่พี่
ถอดผ้าออกให้หน่อยได้ไหม โหพี่อุ๋ย อ่าถอดแล้วเป็นยังไง
ผีเข้า พี่ตินี่เรียกผีมาเข้าร่างเขาน่ะ เอ้า ติอะไรเนี่ย
สังขทานก็ไปซื้อไปฝากให้เขาถอดพระถอดสร้อย นี่ดูสิเห็นไหม
ตัวกระตุกเลยอะ นั่นไงงานเข้าเลยเนี่ย พี่ติบอกเหมือนรอ
เหมือนรอจังหวะนี้อยู่ อยากคุยกับผี นี่ เออ อุ้ย
พอผีเข้าเสร็จปุ๊บถามเลยใครอะใครเป็นใครมาจากไหน
นี่ชื่อมะขินใช่ไหมไปเอาชื่อมาจากไหนอะ อันนี้ติถามใช่ไหม
พี่ติถาม เออไปเอาชื่อมาจากไหนอะ บอกชื่อมะคินเหรอ อืม

เจ้าคือใคร มิงกะลาบา มิงกะลาบา
พูดมาพูดมา
พูดมาพูดมา พูดมา

เจ้าต้องการอะไร เรามาเข้าร่างเขาทำไม เป็นใครเนี่ย เป็นใคร
ส้มปะเนี่ย เป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นผู้ชายผู้หญิงเจ้าเป็นผู้ชายผู้หญิง
เจ้าชื่ออะไร เจ้าชื่อ ฮะ เอาไปแล้วเหรอครับ ไปละไปละ ไปละ
อยู่กับผีเข้าจนผีออกจังหวะผีเข้านี่พี่ติคงตกใจเหมือนกันอะ
นี่นี่ ติเขาทำการบ้านไปดีเห็นไหมจะมาบอกไม่ซื้อสังฆทานไปฝากนี่ไปเรียนภาษาเมียนมาอยู่

คือคงตกใจเหมือนกันอะเจ้าเจ้าเป็นใครแล้วพอเห็นเขาไม่ตอบเลยมิงกระบาใส่เขาก่อน
ผีงงอะสิ มิง กะลาบาผีอึ้งเลย เรา ก็ทำไป ประโยค
เราก็ทำไปประโยคเดียวการบ้านที่เหลือพูดไทยล้วนเลยเนี่ย

เอาว่าผีออกอะค่ะทีนี้ทางด้านแม่ของคุณพี่ท่านเนี้ยก็บอกว่าคือตอนที่ลูกสาวมีอาการอะผีบอกผีเป็นชาวเมียนมามีผู้ชายส่งมาอ่า อ่า
ครับ บอกเตือนแล้วนะว่าสี่ทุ่มให้เลิกส่งเสียงอะ
ก็เลยส่งมาจัดการอยากได้สังขทานอยากได้น้ำดื่ม
อยากได้บุหรี่ดูดแม่บอกแม่ไม่ไหวแล้วอะ
แม่กลัวแม่เลยอยากที่จะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
ซึ่งหมอปลาบอกเออดูคลิปแล้วนะเดี๋ยวหมอปลาว่ายังไง
เดี๋ยวลองฟังเสียงแม่แล้วฟังเสียงหมอปลานะคะ ตาจะเป็นอย่างนี้เลยตาจะกรอกเหลือกไม่ ไม่เห็นไม่เห็นตาขาวเลยล่ะกูจะเอาตัวมันถามพี่ผมก็จะเอาตัวมัน
จะเอาตัวหนูมันมันมันไม่รู้เรื่องหรอกตัวเองมันพูดมันไม่รู้เรื่องหรอก ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ย ทางญาติก็ส่งคลิปมาอีก เห็นแล้วฮะ ว่าเขาพยายามที่สุดแล้ว ที่จะคุมตัวเองให้ได้แต่ก็ทำไม่ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะลงไปพิสูจน์ว่า แท้ที่จริงเนี่ย มันคือผี หรือเปล่า
ฝากติดตามด้วยครับ อ่าพรุ่งนี้หมอปลาจะไปใช่ไหม
หมอปลาทำการบ้านหรือยังคะ ภาษาเมียนมาร์เนี่ยท่องไปหรือยัง
คือเอาจริงนะดิฉันไม่แน่ใจคือจะขำก็เดี๋ยวคนก็ด่าอีกค่ะ
ว่าแบบเราลบหลู่เราอะไรแต่คือมันมันงงอะค่ะ
มิงกะลาบาเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้รอหมอปลาไปก็แล้วกัน นะ